นี้ไม่มีอะไรแน่นอนจริงนะคะยุคนี้สมัยนี้ท่านไม่เคยเห็นท่านจะได้เห็นค่ะ
ขายกางเกงในมือสองพี่เคยซื้อไหม เคยซื้อไหม เออไม่กล้าเลยไม่เคยหรอก
กางเกงในมือสองเมื่อก่อนเขาก็จะวางกองใช่ไหมคะแล้วก็ขายนี่ไม่ค่ะ
ต้องแบบมิติใหม่ถึงจะขายได้ไลค์กันถอดกันสดๆเลยให้เห็นว่าเปลี่ยนแบบเนี้ย
ถอดแบบเนี้ยเชิญชมค่ะ ขายกางเกงในอีกแล้วจ้า
วันนี้มีมาโปรโมทตัวใหม่นะคะ นี่อันนี้คือตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งจะเป็นลายลูกไม้ ลายลูกไม้สีกะปิ นี่นะคะ
อ่า ตอนนี้ปอจะอ้วนเป็นพิเศษนะคะ
ใครสนใจทักมาเลยจ้า
เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวที่สองให้ดูนะคะ เปลี่ยนกันจะๆตรงนี้เลย

แล้วตัวข้างนอกค่อยมาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนถูกไหม ครับ ใช่
ไม่แต่ว่าตอนที่เขาถอดนี่คือว่างเปล่านะคะ คือถอดแบบเราเราถอด
ในที่ของเราเองอันนี้ แต่นี่เขาไลฟ์สดนะ ใช่เนี่ยค่ะใช่ค่ะ
เห็นกันแบบนี้นี่ค่ะใช้คำว่ามิติใหม่มันจะมันจะโอเคไหม
ใหม่นี้มันต้องแบบ positive นะคะ เออนะคะ เอาไว้ใช้เรื่องดี
แล้วเนี่ยค่ะโอ้โหโชว์บ้านท้ายเห็นกันแบบนี้เลยนะคะ
นี่คือการขายกางเกงในมือสองไลฟ์สดกันแบบนี้โชว์กันแบบนี้
ใส่จริงถอดจริงไม่มีสแตนอินนี่จังหวะถอดแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะ คือหลายคนเข้าไปดูคลิปนี้แล้ว
คลิปนี้ความยาวสักประมาณสองนาทีค่ะเธอขายกางเกงในสามตัวเท่านั้น
ตัวแรกลายลูกไม้สีกะปิเมื่อสักครู่ตัวที่สองสีดำตัวที่สามเนี่ยสีทองมันวาว
ถอดถอดใส่ใส่ให้เห็นกันแบบเนี้ยคือสิ่งที่ชาวเน็ตถามอะไรรู้ไหมคะ
อะไรฮะ อืม ต้องทำขนาดนี้เชียวเหรอ
การตลาดเดี๋ยวนี้ต้องทำขนาดนี้เชียวเหรอสงสัยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
ก็ไม่รู้ว่ามาดูอย่างเดียวหรือว่ามาสั่งซื้อบ้างหรือเปล่าแต่การตลาดแบบนี้น่าจะลูกค้าเยอะแน่ๆนะคะ
จริงเนี่ยเขานำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ข้อความ สิบแปด บวกแค่สงสัยเดี๋ยวนี้
ขายกางเกงในมือสองต้องลงทุนขนาดนี้เชียวเหรออืม
คือก็รู้นั่นแหละว่ามีการขายกางเกงในมือสองแต่ไม่รู้ว่าต้องแบบมีการรีวิวขนาดนี้
คำถามคือผิดกฎหมายป่ะ
อย่างลักษณะแบบนี้อนาจารย์ไหมคะ?
ใช่ไหมคะอ่าเนี่ย สุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว
แต่คือถ้าดูในโซเชียลมีเดียเนี่ยอันนี้จะชัดเจนเลยคือว่า
มันโป๊เลยนะฮะ มันโป๊ มาก ๆใช่ครับ ค่ะ อันนี้เราเบลอให้นะคะฮะ